เดินหน้าสาดอาวุธดุเดือดสถานเวที
แลกแข้งกับปีใหม่ปอกอเกื้อ
และสิงห์สยามอขำอิน
สับศอกกับพยัคฆ์เพชรเพชรจินดา
รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมก้องผาขาวอยุทธชัย
ฟัดกับศิลาเล็กสอเอกอรุณ
รุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมพงศักดิ์เล็กสอเฮงเจริญ
เสียบเข่ากับพยัคฆ์ดำมภูวนา
รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมธานีเล็กลูกกรมหลวง
อัดกับคมเพชรฆาตสจเล็กเมืองนนท์
ศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ สิบหกนาฬิกา

ใครจะรุ่งใครจะร่วงห้ามพลาด